คนนี้ก็ไม่ได้ฮอตแค่ในประเทศไทยนะคุณผู้ชม
เพราะว่านี่เพิ่งกลับมาจากทำงานที่ประเทศเพื่อนบ้านกัมพูชา
โอ้โหก็เปิดเผยกับพี่แจ๊กกะรีนของเรา
เขาบอกว่าคือจากเดิมตั้งใจว่าตอนไปจะใช้กาดดูแลแค่สองคน
แต่ต้องรีบเพิ่มจำนวนเพราะว่าต้องรับมือกับแฟนคลับที่แห่
รอต้อนรับแล้วก็ให้กำลังใจคุณดูประชาชน
ที่แบบรอรับหมากปริญของเรา แน่นมากเลย กรี๊ดคุณผู้ชมค่ะ

ตื่นเต้นมากคือแบบลงเครื่องไปเราได้ยินเสียงกรี๊ดเลย
คนเยอะมากแล้วเราก็ไม่คิดว่าแบบแฟนที่นู่นจะเยอะขนาดนี้นะ
ลงเครื่องบินไปออกเดินออกประตูไปผมก็เห็นกาดมาสองคน
แล้วก็ค่อยเดินออกไปแล้วโหเต็มเลย

เขาแบบต้อนรับอบอุ่นมากเขาไม่ได้มาแบบทำร้ายหรือกระชากอะไรมากมาย

แฟนๆที่กัมพูชานี่รู้จักหมากเรียกเรียกว่าอะไรคะมากมาก
เรียกว่าพี่มาร์คพี่มาร์คพี่หมากแล้วก็เรียกว่าคุณสาธิต
เพราะว่าเขาที่นู่นเหมือนจะเพิ่งจบไปกับละครคลื่นชีวิต
เอามาเรื่องหัวใจกันบ้างนะคะ
ส่วนทริปทะเลสุดสวีทน้ำทะเลหวานเนี่ยนะคะ
เจ้าตัวก็เปิดเผยกับโมเมนต์นี้ว่าเป็นทริปที่ตั้งใจจะจะพาแฟนสาวน้องคิมเบอรี่เนี่ย

แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาได้เจอกันนั่นเอง
พักผ่อนครับพอดีว่าช่วงนี้น้องถ่ายละครเยอะมาก
แล้วก็มีเวลาที่หยุดละครไปสามวันแล้วเราก็แบบเออว่างพอดี
ก็เลยอะ พาไปไปกันสี่คนแล้วมันไม่มีใครถ่ายรูปให้
ก็จริงก็เป็นรูปเซลฟี่ที่ลงไปนั่นแหละครับก็ถือว่าคัดมาแล้ว

เซ็กซี่เซ็กซี่ยังรอรอถ่ายแบบรอให้คนเรียกไปถ่ายแบบดีกว่า
เอาล่ะต้องบอกว่าไปกันแบบนิดหน่อยไม่ได้มีคนถ่ายรูปให้
ปกติหมากจะเป็นตากล้องไงแต่ว่าก็มีรูปคู่ออกมาประปราย

คุณสังเกตรูปไหมว่าหมากปรินหน้าใสเวอร์